เอาละค่ะอย่างที่บอกไปว่าวันนี้เรามีเรื่องราวเกี่ยวกับการลงทุนมา
พูดถึงการลงทุนหลายคนคิดถึงการเล่นหุ้นไว้ก่อนเลย
เพราะฉะนั้นวันนี้ทำความรู้จักกันหน่อยว่าการเล่นหุ้น
เล่นหุ้นคืออะไรเล่นหุ้นให้ปลอดภัยเล่นยังไง
และเล่นหุ้นให้เจ๊งคือการเล่นหุ้นแบบไหน
รู้ไว้ทั้งข้อดีข้อเสียจะได้เอาไปปรับใช้ได้นะคะ
วันนี้มีคุณภาววิทย์กลิ่นประทุมผู้อำนวยการ
ส่วนที่ปรึกษาการลงทุนจากหลักทรัพย์บัวหลวง
มาร่วมรายการกับเราด้วยสวัสดีค่ะ

อย่างที่บอกว่าระยะหลังเนี่ยคนรุ่นใหม่วัยรุ่นเยาวชนเอง
หันมาสนใจเรื่องของการลงทุนมากขึ้น
และการลงทุนที่ว่าคือการเล่นหุ้นนี่แหละ
แต่เล่นหุ้นเนี่ยคือฟังแล้วก็ตุ้มต่อม

ต้องถามก่อนเลยว่าสิ่งแรกสุดเลย
สำหรับคนที่อยากจะลองเล่นหุ้น
หรือว่าอยากจะเล่นหุ้นต้องรู้คืออะไรคะ?
ก็คือความรู้นะครับ

ค่ะ อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันเลยไหมว่า เจ็ด ข้อเนี้ย
มันมีอะไรบ้างที่คน คนมองมองไม่เข้าใจตลาดหุ้น ดีค่ะ อ่า

นี่แหละดิฉันนี่แหละที่ไม่เล่น ขอรู้ด้วยคน
ข้อหนึ่งเนี่ยคนส่วนใหญ่ไม่รู้น้องวินนะครับ ใช่

เขาไม่รู้ว่าเปิด เปิดพอร์ตหุ้นเนี่ย ใช่

คิดในใจจำได้ว่าเคยคิดอยากจะลองเล่น
คิดในใจว่าแต่ไม่มีเงินทุนที่จะเอาไปเปิดพอร์ต
แล้วก็เลยไม่เคยที่จะเข้าไปแบบว่าเปิดพอร์ตเลย

เอาเหรอคะนึกว่าต้องใช้แสนบาท
คือเอางี้เปิดบัญชีธนาคารเนี่ยยังต้องใส่เงินถูกไหม

ใส่ร้อยบาทใส่อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเปิดบัญชีธนาคาร

คือตอนแรกเนี่ยหรือหลายคนนึกว่า
ที่เขาพูดคนจนเล่นหวยคนรวยเล่นหุ้นเนี่ย

เขาก็นึกว่าอ๋อต้องมีเงินเป็นเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านถึงจะเล่นหุ้นได้
เคยได้ยินเขาพูดต่อกันมาว่า
เล่นหุ้นต้องมีเงินเย็นต้องมีเงินก้อน

อคืออย่างเงี้ยเราเราไม่ต้องมีเงินเลยสักบาทเนี่ย

และเปิดบัญชีหุ้นเนี่ยสามารถเปิดที่ธนาคารได้

อันนี้ข้อหนึ่งนี่คน ส่วนใหญ่ไม่รู้เปิดบัญชีง่ายมากอ๋อ

โอ้โหนี่เปิดง่ายยิ่งกว่าเดินไปซื้อก๋วยเตี๋ยวไก่หน้าบ้านอีกอะ
ใช่ ลองดูไปที่ธนาคารลองเปิดบัญชีหุ้นดู อ๋อ

แล้วข้อสองข้อที่สองข้อที่สอง

ว่าเวลาคือเวลาเปิดบัญชีหุ้นเนี่ย
เราก็จะมีบัญชีอยู่กับของหลักทรัพย์ถูกไหม

บัญชีเงินฝากเราที่ธนาคาร เนี่ยนะครับ อา
ถ้าเราแค่โยกเงินจากจากบัญชีเงินฝากธนาคารมาไว้ในบัญชีหุ้นเนี่ย

คือโยกมาเฉยไม่ต้องไปซื้อหุ้นก็ได้เหรอ

คือเป็นการออมเงินที่ดีกว่ามาก
ก็เหมือนว่าสมมติเราอยากจะซื้อหุ้นใช่ไหม
แต่เรายังแบบเล็งๆไม่ไม่ไม่รู้จะซื้อตอนไหน อืม
ก็เอาเงินมาวางไว้ในบัญชีหุ้นก่อนก็ได้

สิ่งที่ต้องทำคือจะต้องมีการซื้อขายตลอดเวลา
เงินที่เข้าไปต้องเป็นการซื้อหรือเป็นการขาย

ก็ที่บอกนี่ปกติเงินฝากมัน ศูนย์จุดห้า ถูกไหม

ถ้าเปลี่ยนการออมเงินจากบัญชีออมทรัพย์ไปไว้ในบัญชีในหุ้นก็ได้เหรอคะ?

เป็นไงโอ้โหข้อสอง เริ่มตกใจเริ่มตกใจ

นี่ไง

อย่างนี้หลายคนถามว่าซื้อหุ้นขั้นต่ำเท่าไหร่

หนึ่งร้อย หุ้นคือการซื้อหุ้นขั้นต่ำอาจ

ดังนั้นถ้าจะซื้อขั้นต่ำเนี่ยเราก็ใช้เงินอ่าหนึ่งร้อย หุ้นคูณ ห้า บาท

มี ห้าร้อย บาทเป็นเจ้าของโรงกลั่นแล้ว

อ่าอันนี้ก็คือสิ่งที่ หลายคนไม่รู้หลายคนไม่รู้นะครับอืม
ทุกคนนึกว่าแบบคือต้องมีเงินเยอะมากถึงจะซื้อหุ้นได้สักทีนึง

พอ ห้าร้อยบาทเพียงพอแล้ว
ขึ้นอยู่กับราคาหุ้นนะว่าราคาหุ้นยังไง
บางทีก็มีหุ้นตั้งแต่ หนึ่ง บาทจนถึงหนึ่งร้อย บาทอะไร
คือพูดง่ายว่าแล้วแต่ ราคา แต่ขั้นต่ำเราเราซื้อเนี่ยร้อยหุ้น แล้วแต่

หุ้นเนี่ยหลายคนนึกว่าซื้ออะไรก็ไม่รู้ แต่จริงๆไม่ใช่

คือพอเราซื้อหุ้นหนึ่งหุ้นปั๊บเนี่ยเราร้อยหุ้นเนี่ย
เราซื้อร้อยหุ้นเนี่ยเรา เป็นเจ้าของสิ่งนั้น ค่ะ
ในฐานะที่เป็นเจ้าของส่วนนิดนึงก็ได้ส่วนแบ่งด้วย
ใช่นี่ข้อที่๔แล้ว

ประมาณ สอง ครั้ง บางบริษัทให้มากกว่านี้นะ

รายได้ที่เกิดจากการซื้อขายเก็งกำไรหุ้นนะไม่ต้องเสียภาษี

ประเทศไทยเป็นประเทศที่เป็นไม่กี่ประเทศที่ไม่เสียภาษี

อย่างนี้คนหันไปเล่นหุ้นกันเพียบแล้วล่ะตอนนี้

คือจะจะเล่นแบบเก็งกำไรเล่นแบบการพนันอะไรก็เล่นได้
แต่ถ้า เล่นถ้าจะเล่นแบบแบบเหมือนออมในหุ้นก็เล่นได้ อ๋อ
ก็คือไปซื้อหุ้นหาจังหวะที่มีข่าวร้ายเนี่ยแล้วซื้อหุ้นดีๆเนี่ย
ที่กำลังตกแล้วเราก็ถือ เออแล้วเราก็ ที่เขาเรียกว่าช้อนซื้อ
ถือรับปันผล อันนี้ก็เล่นได้แล้ว อ่าข้อ อ๋อ
สุดท้ายนะครับ ข้อสุดท้ายเนี่ยอันนี้ความเสี่ยงเนี่ย ความ เสี่ยงมัน เกิดจากอะไรวะน้องมิ้นมันเกิด อื ม
จากความไม่รู้ คือหลายคนไปนึกว่าหุ้นมันเป็นเผือกร้อนไง ใช่ คือทุกคนมองว่าเดี๋ยวเราจะไปแมงเม่า

ไหมเดี๋ยวเป็นเผือกร้อนหรือเปล่าเดี๋ยวเกิดเวลาอาลิมาเดี๋ยวเรา
พังขึ้นมาเจ๊งขึ้นมาทำยังไง ไม่ใช่เหรอคะ ไม่ใช่ ลองคิดดูว่าคนอย่างคุณธนินเจ้าของ ซี พี อย่างเงี้ย อะ

หุ้นถือเป็นมรดกให้ลูกให้หลานน่ะ ทำไมเขาไม่ขายอะเขาไม่ได้
มาซื้อซื้อขายเล่นๆแบบแบบรายย่อยนะ ถือเป็นทรัพย์สิน คือถือเป็นทรัพย์สินไปเลย อ๋อ
คือเศรษฐีโลกในในโลกเราเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเขาเขาถือทรัพย์สินที่บอกมีถือทรัพย์สินอยู่ สอง แบบก็คืออสังหาหรือหุ้น

นั่นแปลว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราไม่สามารถเราไม่จำเป็นต้องมาเล่นแบบซื้อๆขายๆซื้อๆขายไม่จำเป็น
เราสามารถหาจังหวะในการซื้อหุ้นดีในข่าวร้ายเนี่ยแล้วถือเป็นเจ้าของไปเลยได้ ไม่ต้องขาย
เท่ากับว่าอันนี้คือสิ่งที่เราอธิบายมาเจ็ดข้อเนี่ยคือการเล่นหุ้นแบบออมในหุ้นใช่ไหมคะอันนี้
อ่าจริงๆมันทำได้ทั้งสองอย่างนะทั้งออม และเก็งกำไรแต่ถ้าสำหรับผู้เริ่มต้นเนี่ยผมแนะนำเรื่องของการออมในหุ้นดีกว่าเพราะว่า มันเป็นการซื้อแล้วเหมือนเราเราถือเป็นเจ้าของอะอันเนี้ยจะจะเล่นง่ายกว่าแล้วพอเรา มีความรู้เพิ่มเราค่อยไปศึกษาเรื่องการเก็งกำไรต่อได้ อ๋อ อืม ได้
และอย่างนี้สมมติว่าถ้าเราเป็นคนสมมติอะมิ้นมิ้นเองเนี่ยอยากจะลองเริ่มเล่นหุ้นเป็นเป็นนักเล่นหุ้นหน้าใหม่ที่อยากจะลองศึกษา ศึกษาจากไหนยังไงได้บ้างคะควรจะไปเริ่มตรงไหนในเรื่องของการศึกษาหาความรู้ในเรื่องการเล่นหุ้นเนี่ย
คุณผู้ชมน่าตกใจต้องบอกว่ามิ้นเองยังตกใจเลยนะคะ
เพราะว่าไม่เคยคิดว่าเล่นหุ้นมันง่าย
แล้วก็จริงแล้วเท่าที่ฟังดูที่คุณแพทย์พูดเมื่อสักครู่นี้
ดูเหมือนเหมือนจะปลอดภัยด้วยนะถ้าเรา
ถ้าเราอย่างที่บอกศึกษาหาความรู้เข้าใจ
แล้วก็เล่นหุ้นให้เป็น
โอ้วันนี้เชื่อว่าคุณผู้ชมเจ็ดข้อนี้จำให้แม่นเลยนะคะ
เพราะว่าทุกคนจะได้สามารถมีการลงทุนของตัวเองได้
แล้วก็เล่นหุ้นแบบง่ายออมเงินในหุ้นก็ได้ด้วย
วันนี้ขอบคุณคุณแพทย์มากนะคะต้องบอกว่า
เวลาอาจจะน้อยนิดนึงนะ แต่เป็น เจ็ด ข้อที่มีประโยชน์มากถึงมากที่สุดจ

คุณผู้ชมคะอย่าลืมการเล่นหุ้นเนี่ยนะ

ว่าเล่นหุ้นจริงแล้วไม่ได้อันตรายอย่างที่คิดเพียง
แต่ว่าเราเองต้องเข้าถึงเข้าใจ
แล้วก็รู้และศึกษาเรื่องของการเล่นหุ้นอย่างจริงจัง

เพราะฉะนั้นตอนนี้ใครที่กำลังสนใจอยากจะลองเริ่ม
ก็ลองไปหาหนังสือแล้วก็ลองเริ่มศึกษาดูก็ได้
หรือว่าอาจจะมาปรึกษานักลงทุนอย่างนี้
ธนาคารต่างใกล้บ้านก็ได้นะคะ

เดี๋ยววันนี้ลาไปพร้อมกันเลยสวัสดีค่ะ